หน้าฝนเนี่ยเห็ดมันออกเยอะใช่ไหมก็เลยทำให้แม่ค้าที่จังหวัดอุบลราชธานี
นี่ยิ้มแก้มปลีเลยเพราะว่าขายเห็ดได้รายได้ดี
โอ้โหเห็ดเยอะมากไปเลยไปเลย ยิ่งหน้าฝนนี่แหละโอ้โหดีมากเลย
ถูกต้องช่วงที่แบบกรอบโกยในการขายเห็ดแล้วเห็ดมันมี
เยอะแยะมากมายจริงนะช่วงนี้นะไปกันที่นี่นะคะตลาดประชารัฐเป็นตลาดค้าชายแดนไทยสปปลาว
ตั้งอยู่เทศบาลตะบนเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะจ๊ะ
ปีนี้ฝนคึกคักเขาว่าอย่างนี้ แล้วคุณดูมีอะไรบ้างเห็ดระโงกเห็ดโคนเห็ดเพาะ แล้วดูสิ
เยอะมากมาจากบ้านท่าประชุมเมืองสองคอนสปลาว
ไหลเข้ามาสู่ตลาดตรงนี้เยอะมากเพราะมันเป็นตลาดตรงชายแดนเนาะ
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าของคนไทยเนี่ยนะมารับซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าจากสปปลาวนะคะ
ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
ราคาดีนะเพราะว่ามันเป็นเห็ดหายากอย่างเห็ดระโงกเห็ดโคนเห็ดเพาะอย่างนี้ฮะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความสวยและสดของเห็ดแต่ละชนิด

เห็ดเนี่ยต้องขายจากความสวยและความสดนะจ๊ะ
แล้วจากนั้นก็จะเอามาวางขายต่อให้กับผู้บริโภคที่เป็นชาวไทยนี่แหละนะคะ
ราคาก็จะอยู่ที่ราคาขายหน้าร้านเนาะ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าแต่ละแผงเขาบอกว่าโอ้โหขายเห็ดได้ดีมากเลยช่วงนี้
ไม่ต่ำกว่าวันละยี่สิบกิโลกรัม
คุณชิสา ลองเดาดูนะในป่ามันจะเยอะขนาดไหนมาวางขายในตลาด ขนาดนี้ มันยังเยอะขนาดนี้
ที่เขาว่ากันว่าผุดเป็นดอกเห็ดน่ะมันคือจะเยอะมากเลยนะคะคุณ
เขาบอกมีรายได้จากการขายเห็ดอย่างเดียวนะไม่ต่ำกว่าเจ้าละ ห้าพัน บาท

วันละห้าพันแล้วเจ้านึงเนี่ยนะที่ได้ไปอะ นั่นหมายความว่าทั้งตลาดนี่โอ้โหมูลค่า คุณดูดิ
เงินที่แบบว่าแลกเปลี่ยนกันที่เนี่ยเป็นล้านอยู่นะ มันเยอะ เยอะมากนะ
ไปคุยกับแม่ค้าขายเห็ดในตลาดหน่อยคุณบนสู้ญาตินะคะขายมากว่าสามสิบปี
แล้วเขาบอกช่วงนี้เห็ดกำลังออกสู่ตลาดเยอะมาก

ซึ่งจะมีเห็ดที่ซื้อขายกันยาวไปจนถึงช่วงประมาณเดือนตุลาคม
พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเห็ดจะเริ่มน้อยแล้ว
เริ่มหายากและราคามันจะสูงขึ้นอีกเกือบเท่าตัว
เพราะมันน้อยมันหายากมันก็เป็นเรื่องของความต้องการนะคะ
และราคาซื้อขายเห็ดที่ตลาดอำเภอเขมราชเนี่ยนะ
ว่าราคาถูกกว่าทุกตลาดในจังหวัดอุบลราชธานีนะ
เขารับมาจากเพื่อนบ้านใกล้เพราะมันเป็นชายแดน

ซึ่งถ้าหากเข้าไปซื้อในตัวจังหวัด
เหล่านี้จะมีราคาไม่น้อยกว่ากิโลกรัมละสี่ถึงห้าร้อยบาท
ก็ตามนั้นแหละครับบางทีผ่านพ่อค้าคนกลาง
ต่างแบบนี้นะคะและสำหรับแผงของเขาเนี่ยนะ
พ่อค้าแม่ค้าสปลาวเขาจะเอามาขายให้
เขาบอกว่าเอามาให้เท่าไหร่เขารับซื้อไว้หมดเลย
เพราะว่ามีกำลังซื้อวันละร้อยกิโลกรัม

คือทานได้แบบทุกเพศทุกวัย
แล้วมันก็ทานแล้วมันก็มีประโยชน์ด้วยอร่อยด้วยใช่ไหมล่ะ
ค่ะทางโภชนาการว่ากันไปแบบนี้
วันหนึ่งเราก็ต้องควรกินเห็ดให้ได้ครบสาม
อย่างอะไรอย่างนี้แล้วช่วงนี้ราคามันก็ถูกกว่าช่วงอื่น
แล้วมันก็มีให้เลือกหลากหลายพัน

บางวันอยากกินเห็ดฟางผัดน้ำมันหอย
บางวันอยากกินเห็ดเพาะบางวันอยากกินเห็ดระโงก

จริงนะเป็นโปรตีนคุณภาพราคาประหยัด
ชอบมากเลยเห็ดโคน
โอ้โหมาผัดน้ำมันหอยอย่างดี เอามายำอะ
ยำก็ได้ ใส่วุ้นเส้นใส่หมูสับ ค่ะนะ
เมนูเห็ดต้องมาแล้วนะคะ